เหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
คือกลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้โหดมากคุณ
เป็นชายหัวร้อนรุมกระทืบลุงวินมอเตอร์ไซค
จนลุงเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วตัวคนก่อเหตุนะคือก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไปเลย
เนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวดูค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
จังหวะนี้คงมีเรื่องกันนะฮะเถียงกันอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะเหมือนกับคุยอะไรกันบางอย่างเนี่ยนะคะ
แล้วสักพักหนึ่งนี่
ลงจากรถมาแล้วฮะ เข้าไปชกคุณลุงนะ มาแล้วค่ะ
เออเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ผู้ชายที่สวมหมวกกันน็อกแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
เหมือนกับมาปาดหน้ารถของคุณลุงประกอบแก้วล้วนวัยหกสิบห้าปี
แล้วคนที่ใส่หมวกกันน็อกมาที่เป็นชายโหดเนี่ย
สูงน่าจะประมาณสักร้อยหกสิบกว่าผอมหน่อย

ใช่ สงสารลุงมากเลยนะคะ
มีการดึงให้ล้มลงทั้งรถทั้งคนเตะกระทืบแบบไม่ยั้งเลย

แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขายังไม่หยุดเลยค่ะ
ลากมาเตะซ้ำหลังจากนั้นเขาก็กลับมาขึ้นมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ขี่หลบหนีไปไปทางหน้าปากซอยออกถนนพะหนโยธิน
ทีนี้ ลุงนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยนะ
หัวเหอแตกหน้าบวมปูดหน้าอกยุบ
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายเต็มไปหมดเลยค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
ภรรยาแล้วก็ลูกสาวของลุงเดินทางมาถึงดูศพ
ร้องห่มร้องไห้นั่งอยู่ข้างศพนะคะ

เหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นที่ซอยวัดประยุน๑
ที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
แล้วภรรยาของคุณลุงก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าสามีขับรถมอเตอร์ไซค์ขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากนิสัยดี
ไม่เคยที่จะมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร
ส่วนเรื่องกินเหล้านี้อันนี้ก็ตามภาษาของผู้ชายปกติอยู่แล้ว
แต่สามีไม่ได้มีนิสัยเมาแล้วพานไปหาเรื่องคนอื่นก่อน
อันนี้คือภรรยาบอกก่อนเกิดเหตุ
นะคะก็ออกมาหาซื้อข้าวกิน
จนกระทั่งเพื่อนบ้านโทรศัพท์ไปบอก
ว่าสามีเสียชีวิตอยู่ที่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
ตัวเธอเองพร้อมญาติสามีนะก็รีบออกมาตรงจุดเกิดเหตุนะฮะ
ก็เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของสามีได้

ค่ะ ออกมาซื้อข้าว

ฉันแป๊บเดียวเองนะ แป๊บเดียวจริง
แล้วรู้ไหมว่าคนร้ายเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ปกติ ปกติก็เคยมีเรื่องอะไรกับใครไหม ไม่รู้ฉันไม่รู้เรื่องเลย น้องสาวไปบอก ไม่มีแกไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครเลยแกเป็นคนดี โอ้ ครับ อยู่ที่นี่มานานยังครับ

ประกอบก็บอกว่าเสียใจมากนะฮะแล้วก็บอกว่า
ปกติพ่อก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร

วินนะก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ส่วนเรื่องกินเหล้ากินยาก็ปกติ
ก็ไม่เคยที่จะกินไม่เคยที่จะไปหาเรื่องใคร
ลูกสาวก็เศร้าเลยที่พ่อมาโดนแบบนี้นะฮะ
พูดเหมือนกับคุณแม่ก็คือพูดเหมือนกับภรรยาคุณลุงเนี่ยนะคะ
ลูกสาวเนี่ยทีนี้ทางด้านตำรวจบ้างค่ะ
ทางพันธุ์ตำรวจตรีธาราพงศ์ภูมิทินวอ ตำรวจสภ.คูคต
บอกว่าสาเหตุที่คนร้ายลงมือเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะว่ามันมาจากเรื่องอะไรปมมาจากอะไร
แต่ว่าจากการสอบสวนทั้งเมียแล้วก็ลูกแล้วเนี่ย
ทั้งสองคนยืนยันเลยว่านายประกอบไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ดังนั้นสาเหตุก็น่าจะมาจากปัญหาของการกระทบกระทั่งกัน
เรื่องของการขับวินหรือเปล่า อาจจะปาดหน้ากันจนจอดรถเคลียร์กันหรือเปล่า ครับ
ตอนนี้ต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วชุดสืบสวนเองก็กำลังลงพื้นที่หาข้อมูลด้วย
คาดว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะอยู่แถวนี้
แล้วก็เชื่อว่าไม่นานน่าจะจับตัวคนร้ายได้
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าพอคนร้ายก่อเหตุเสร็จ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หลบหนีไปทางด้านหน้าปากซอย

ไปที่วินตรงนี้ที่ลุงประกอบเนี่ยทำงานอยู่เนี่ยนะคะ

เพื่อนร่วมงานก็บอกแบบนี้ค่ะบอกว่า
เอาจริงนะ ลุงเป็นคนที่นิสัยดี
แล้วเงียบไม่ค่อยจะสูงสิงกับใคร
ก็มาขับวินประมาณปีกว่าแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยลุงประกอบขับอยู่แถวสี่มุมเมือง
แล้วปกติเนี่ยลุงประกอบจะชอบดูมวยเป็นชีวิตจิตใจมาก
พอวันหยุดจะชอบมาดูมวยไม่ค่อยได้มาวิ่งวิ่งวินเท่าไหร่
ปกตินิสัยก็จะกินเหล้าบ้างเป็นบางครั้งบางคราว

ส่วนทางด้านภรรยาภรรยาก็บอกกับผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะ

แล้วก็เอาเสื้อวินของลุงมาให้ดู
โอ้โหนี่ตัวใหม่ล่าสุดตัวใหม่เอี่ยมเลยนะ
เพราะว่าตัวนี้เพิ่งจะซื้อเพิ่งตัดเสื้อมาใหม่

ซึ่งลุงบอกว่าเดี๋ยววันนี้คือวันจันทร์เนี่ยนะ
เดี๋ยวลุงจะใส่เสื้อตัวนี้แล้วไปวิ่งวินคุณคิดดูสิ
แต่ยังไม่ได้ทันใส่เสียชีวิตซะก่อนนะคะ
จะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยการใส่เสื้อวินใหม่นะฮะ

ได้เลิกในการใส่แต่ว่าไม่ทันได้ใส่

แล้วคุณป้าก็บอกว่าพอสามีไม่อยู่
เอาจริงป้าไม่รู้จะทำยังไงเลย
เพราะว่าลุงถือว่าเป็นเสาหลักของบ้าน

ลุงแกก็เป็นคนที่นิสัยเฉยไม่ได้ไปหาเรื่องหาราวกับใคร
แล้วก่อนหน้านี้ก็ขับวินอยู่ที่สี่มุมเมือง
ขับมาเป็นสิบปีแล้วค่อยย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ปีกว่า
ตอนเช้าก็จะออกไปไปขี่วิน
หลังบ่ายสองก็จะกลับมาแล้วพอกลับมาถึงบ้านนะคะ
คุณลุงแกก็จะช่วยเลี้ยงหลานไม่เคยมีเรื่องราวกับใครเลย

ทางฝั่งคุณป้าเนี่ยยังไปซื้อข้าวให้กับลุงอยู่เลย
แต่สุดท้ายก็ไม่ทันเสียชีวิตซะก่อน
ตอนนี้คุณป้าก็อยู่กับหลานแค่สองคนนะคะ
ยังไม่รู้ว่าอนาคตตัวเองจะทำยังไงต่อเสียเสาหลักแบบนี้
แสดงความเสียใจด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่นะฮะ

เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลยนะฮะ